ปีใหม่นี้หลายคนก็อาจจะแพลนนะว่าเราจะไปเที่ยวไหนดีไปต่างประเทศไหมอะไรต่างแบบนี้
ใครจะหนีเที่ยวที่ไหนไม่สนใจจ้าแต่ว่าแม่แพทย์กับน้องเรสซิ่งเขาอยู่กอทมค่ะ
แล้วก็แพลนด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อเบ้นเนี่ยว่างจะพาเรสซิ่งไปหาคุณพ่อ
อะเดี๋ยวรอดูไปฟังลีลาการสัมภาษณ์ของแม่ลูกคู่นี้กันจ้า
คงไม่ได้แบบว่ามีแพลนอะไรมากมายอาจจะอยู่ด้วยกันพาลูกเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเนี่ยค่ะ

แล้วอยากไปไหนอีกคะอยากไปไหนอีกคะ

ไปเจอเอลซ่า ไป เจอเอล

เอลซ่าปีหน้าค่ะน้องแพทย์มีละครเนอะ
มีค่ะปีหน้าก็อาจจะเปิดอีกหนึ่งเรื่อง
ส่วนคุณเขาก็ปกติค่ะขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้ว
ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ